อันนี้ก็เหมือนกันก็คิดว่าไม่น่าจะรอดสายตาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ

อันนี้เป็นเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นในร้านขายของยี่สิบบาท

อันนี้คุณผู้ชมคะตัวผู้ก่อเหตุนะคะ

จี้ชิงทองเจ้าของร้านนะ
ทองคำหนักห้าบาทอะ
กว่าหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทเอาไปได้
เนี่ยคุณผู้ชมลองดูคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
นาทีตอนคนร้ายเนี่ยค่ะนี่เดินเข้ามา

ใช่แล้วคือคือร่างกายเขาคือเขาแต่งตัวแบบนี้คือ
แต่งตัวคล้ายกับพนักงานส่งอาหาร

แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นจริงหรือเปล่านะคะ
คือเขาใช้อาวุธมีดเข้ามาจี้ชิงทรัพย์เจ้าของร้าน
อย่างที่บอกว่าเป็นร้านขายของ ยี่สิบ บาททุกอย่าง
เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะร้านนี้ตั้งอยู่แถวย่านตลาดหนองดอ
ตำบลในเมืองที่จังหวัดลำพูน คุณพี่เจ้าของร้านคุณบัญชาร้านกันทาค่ะ
อายุห้าสิบสามปีเล่าว่าตอนเกิดเหตุฝนมันตกลงมาหนัก
แล้วคนร้ายเนี่ยก็เป็นชายรูปร่างค่อนข้างทวมนะ
สูงสักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนได้
ชุดคล้ายกับพนักงานส่งอาหารขี่จักรยานยนต์มาจอดข้างร้านแล้วเดินเข้ามา
ตอนนั้นเนี่ยพี่เจ้าของร้านนะคะเขาบอกแบบนี้ว่า
เห็นฝนตกเป็นไปได้ว่าชายคนนี้น่าจะซื้อเสื้อกันฝน
แต่กลายเป็นว่าชักปืนมาคูก่อนที่จะบอกให้เอาของมีค่ามาให้หมด
ตัวเองตกใจตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกยกมือไหว้ไปก่อนนะนะ
แล้วก็ปลดสร้อยคอทองคำที่ใส่อยู่เนี่ยหนักห้าบาทให้คนร้ายไป
คนร้ายก็หนีไปเลยค่ะ
พอเดินเข้าไปปุ๊บผมก็เห็นมีดโผล่มาผมกับโหนี่หัวใจ

แกว่าบอกจะเล่นนะแกจะเอาของที่มีค่ามาไอ้กะ

อู้เมืองเนี่ยกันผมก็เลย ก็จะทอดสร้อยให้
ผมก็ว่ามันต้องทำอย่างผมเลิกผมต้องทำอาหารกิน
ถ้าอยากได้ก็เอาไปเลยผมก็จะหาใหม่ผมก็ยก
ไหว้
นี่พี่บัญชาเขาก็มีสตินะ
เขาก็บอกคนร้ายนะว่าไม่ต้องทำร้ายเขาหรอก
คืออยากได้เอาไปเถอะเดี๋ยวผมไปหาเอาใหม่ได้
มันก็เลยไม่ได้ทำร้ายอะไรพี่เขานะคะ
ทีนี้ตำรวจค่ะก็เลยลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะคะ
ก็ไปได้เบาะแสคนร้ายนี่แหละจากภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ต้องไปดูกล้องในบริเวณใกล้เคียงค่ะ
แกะรอยตามล่าตัวคนร้ายรายนี้ต่อไป